เออ
หวานครับ ดีแล้วถ้าตกมัน ลุกกันดีแล้ว
นี่ลงอย่างนี้กันเลิศเรา บ๊ายบาย
ขอโทษ โดนเอาภาพ มาเยอะๆ Happy.
ตอนที่เกิดเหตุอะค่ะอยู่ประมาณปลายปลายแถวซึ่งอยู่ใกล้กับตรงเสาเหล็ก
แล้วก็ตอนจังหวะที่เสาล้มลงมาค่ะอ่าจะโดนโดนแขนด้านซ้ายก็คือโดนตรงต้นแขน
ตรงแขนตรงนี้แล้วก็ข้อมือซึ่งข้อมือโชคดีตรงที่ว่าโดนนาฬิกา
นาฬิกาเลยแตกแต่ว่าข้อมือไม่แตก
ใช่ มันยังมีความโชคดีอยู่ แล้วก็พอเหมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนนั้นยังรู้สึกช็อก
เพราะเนื่องจากว่าตัวเรารู้สึกเหมือนโดนฟาดโดนฟาดแบบแรงมาก
แต่เหมือนพี่ๆเขาก็โชคดีที่ว่าทางกองเนี่ยมีรถพยาบาลคอยตามไว้อยู่แล้ว
ก็เลยเข้ามาทันเวลาพอดีก็คือมาอุ้มขึ้นไปแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลซึ่ง
พอเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยไม่มีกระดูกแตกแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็คือเป็นแค่เหมือนบวมจากการโดนโดนกระทบไม่ได้มีไม่มีใครกระดูกแตกโชคดีมากค่ะ

ได้ฟังจากเราตรงๆแม่ก็เลยรู้แล้วว่าลูกไม่เป็นอะไรเพราะว่าตัวหนูได้เป็นคนที่บอกจากปากหนูเอง